คุณผู้ชมอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่ร้านอาหาร

ทำไมรู้ไหมฮะเอารถขับจะเข้ามาจอดในร้านเลยนะ
สักพักหนึ่งถูกไล่ให้ไปจอดที่ลานจอดรถ
แล้วเขาก็เข้ามากินพนักงานจะแค่ไปเก็บตังค์เอง
เขาบอกไม่จ่ายพอไม่จ่ายเท่านั้นโมโห
เอาถังดับเพลิงมาฉีดพ่นใส่ร้านเต็มไปหมดเลย

โอ้โห นึกว่าไฟไหม้ไฟไหม้แต่ไฟมันไม่ได้ไหม้ที่ไหนเลย ใช่
อยู่ก็ป่วนร้านเขาเอาถังดับเพลิงมาฉีด

ถูกเดี๋ยวอีกมุมหนึ่งจะเห็นตอนแรกดิฉันคิดว่าฉีดเพื่อดับไฟ
แต่เดี๋ยวจังหวะนี้หลังจากนี้คุณผู้ชมดูนะ
เอาที่ฉีดดับเพลิงเครื่องลงน้ำเลย
นี่จังหวะเมื่อกี้ถึงรู้ว่าอ๋อนี่ไม่ได้ฉีดดับไฟ
มีมุมนี้อีกลูกค้าก็กระเจิงสิ
ลูกค้าคนอื่นไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยเอ๊ะมาฉีดอะไรพ่นควันอะไรเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายนะคุณนะโอ้โห
เป็นพฤติกรรมของผู้ชายซึ่งก่อนหน้านั้นยังเป็นลูกค้าอยู่ดีเลย
แต่อยู่ก็ป่วนร้านค้าเขานะฮะ
เกิดขึ้นในร้านบ่อตกกุ้งและชาบูแห่งหนึ่ง
ตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ครับ

ลูกค้าผู้ชายสวมใส่เสื้อสีแดงก่อเหตุความวุ่นวายนะ
ตอนแรกเลยนะนี่ขับรถเข้ามาจะจอดตรงนี้คุณ

อันนี้คือที่ในร้านเลยนะคุณผู้ชม
มันทางเดินเข้าร้านคนอื่นเขาจอดตรงลานจอดรถ
ซึ่งกว้างขวางอยู่แล้วแต่คุณจะมาจอดตรงนี้
พนักงานก็ขอคุณพี่ครับขยับหน่อยนะฮะ
สักพักหนึ่งคุณพี่เขาก็นั่งกิน

ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้โอ้โหกลางขึ้นมาเลยนะ

และอ้างรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ

ทำลายข้าวของในร้านปลาแก้วพังเก้าอี้

อยู่ก็หยิบถังสารเคมีดับเพลิง
ฉีดไปทั่วร้านไล่ลูกค้าคนอื่น
ร้านบอกโอ้โหสร้างความเสียหายให้มากมายนะครับ
สุดท้ายก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเขาก็ปล่อยเขากลับไป

เข้าแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรแม่โจ้นะครับ
เพื่อให้ตำรวจเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี

คือบ่อต้องเอาน้ำออกหมดเลย

แล้วขาวฟุ้งเต็มผิวน้ำเลยคุณ
แล้วก็ตามโต๊ะตามอะไรมันพังเสียหายไปหมดเลยนะ

เอาค่าเสียหายเฉพาะวันที่ผู้ก่อเหตุอารวาส

ยังไม่รวมไปถึงวันอื่น
ลูกค้าเขากลัวก็ไม่กล้าเข้ามาที่ร้านอีกเป็นหมื่น

ตามตัวผู้ชายคนนี้ทราบแต่ชื่อว่า
ชื่อว่านายชัชพลไม่ทราบนามสกุล
ส่วนที่เขาอ้างรู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่

ก็ต้องให้ตำรวจเรียกตัวมาจัดการหน่อยนะครับ